สำหรับพี่ณเดชน์ของน้องยายานั่นเองค่ะ

บอกว่าจะมีความฟินมาฝากแฟนด้วยเพราะว่าสปอยมาเต็มที่เลยนะคะ
อาจจะมีช็อตสวีทไม่แพ้งานบอลก็เป็นไปได้ค่ะ
ส่วนละครเรื่องลิขิตรักจากดวงดาวปิดกล้องไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
หลายคนก็กังวลอยู่ว่าตกลงจะได้ฉายหรือเปล่า

เฟิร์มเลยนะคะว่าได้ดูแน่ปีนี้ค่ะ
รวมไปถึงอีกหนึ่งเรื่องนะคะอย่างที่บอกไปว่า
พระเอกสายบุญเขาชอบทำบุญเรื่องงานบุญนะคะ
นี่ยกมือท่วมหัวสาธุจ้ากันตามกันเลยนะคะ
เพราะว่าขอเป็นตัวแทนแฟนคลับ
นำเงินไปบริจาคที่วัดที่ฉะเชิงเซาค่ะ
หลายคนบอกว่าเออเข้าวัดเข้าวาก็บ่อย

อยากจะบวชสักอีกรอบไหมล่ะจ๊ะณเดชน์

ยังไม่มีแพลนเพราะว่าต้องทำงานอีกเยอะนะคะ

ในสิ่งที่น้องตั้งใจทำกันดีกว่าค่ะ
ส่วนเรื่องทำบุญก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะคงจะแจ้งวันเวลา

ผมก็ขอบคุณทุกคนแล้วอนุโมทนาทุกคนที่ร่วมบุญมาด้วยนะครับ
แล้วก็ธรรมุบำรุงบางส่วนของวัด
บอกไว้เลยว่าเราไม่ได้เอาไปใช้อะไรสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ
เราจะมีการแจ้งทุกครั้งที่เราได้ทำบุญ
แล้วก็ขั้นตอนรายละเอียดของการนำเงินบุคคลที่แฟนคลับได้ทำบุญมาด้วยเนี่ย
ว่าใช้อะไรบ้างรายละเอียดเท่าไหร่เท่าไหร่เราจะแจ้งให้ทราบนะครับ
หนึ่งก็มีแฟนคลับของผมด้วยของน้องยายาด้วย
แล้วก็มีเพื่อนๆอะไรเงี้ยที่มาร่วมบุญกันด้วย
ก็ไม่ได้แค่เขาทำกันสองคนนะอย่างที่บอกไปก็
ร่วมบุญกันครั้งใหญ่บรรดาแฟนคลับนะคะทั้งณเดชน์แล้วก็ยายาด้วยนี่แหละ
ผลบุญหนุนนำจะได้เจอกันทุกชาติไปแต่ชาตินี้ช่วยเปิดตัวได้แล้วนะจ๊